หุ่นขี้พึ่งหลวงพ่อจรรย์ธิตธรรมโมนั้น
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของศิษยานุสิต
ซึ่งหลังจากที่หลวงพ่อได้ละสังขารไปแล้ว
ประชาชนจำนวนมากก็เดินทางหลั่งไหลไปสักการะบูชา
ติดตามที่มาของหุ่นขี้พึ่งนี้ได้จากรายงานคุณวันทินีศรีเคน
เกษาจริง ห่มจีวรจริง และสวมแว่นตาอันเดิมที่หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโมเคยใช้
ทุกอย่างเป็นของจริงและเหมือนจริงจนหลวงพ่อต้องออกปาก
กว่าจะมาเป็นหุ่นขี้พึ่งขนาดเท่ารูปร่างจริง
ช่างผู้ชำนาญจากกรุงเทพมหานครต้องปั้นนานกว่าหนึ่งปี ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่ว่าถึงแม้ว่าท่านจะละสังขารไปแล้วก็ตามแต่ว่าโดยเฉพาะที่อย่างหุ่นขี้ผึ้งซึ่งซึ่งได้ทำจาก ในส่วนที่ส่วนประกอบที่เป็น
ท่านนะครับก็เหมือนกับว่าท่านยังมีชีวิตอยู่โดยเฉพาะหลักธรรมคำสอนความการประพฤติปฏิบัติของท่านซึ่งสามารถที่จะนำมาเป็นข้อวัดปฏิบัติสามารถที่จะนำมาสอนพุทธศาสนิกชนได้ชั่วลูกชั่วหลานหรือว่าตลอดไปนะครับ
เมื่อสิบสี่ปีก่อน ลูกศิษย์กราบเรียนหลวงพ่อ ปั้นหุ่นขี้ผึ้งไว้เป็นพุทธบูชา
มีเพียงสององค์เท่านั้นอีกองค์นำไปประดิษฐาน
ณศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนเวลุวันจังหวัดขอนแก่น ส่วนองค์ที่เห็นอยู่นี้
อยู่ชั้นล่างของกุฏิบนอาสนะเดิมที่หลวงพ่อเคยออกมาโปรดญาติโยมบริเวณนี้
เป็นเครื่องยึดเหนียวถึงแม้หลวงพ่อไม่อยู่แล้วพี่ก็ตั้งใจว่ายังจะคงมาปฏิบัติที่นี่
เพราะว่าเรื่องปฏิบัติเนี่ยใครชวนไปที่ไหนพี่ไม่ลบหลู่นะดี
แต่พี่ก็ไม่ไปพี่เลือกที่จะมาที่นี่ยังจะเลือกมาที่นี่
เพราะทุกคนเกิดมามีวิบากรรมเรามาทำตรงนี้เราได้ลดใช้วิบากรรมไอ้ของเก่าเราไป
แม้ในวันที่หลวงพ่อจรรย์จะละสังขารไป
แต่หุ่นขี้พึ่งของหลวงพ่อจะเป็นตัวแทนให้พุทธศาสนิกชน
ได้ถือปฏิบัติตามคำสอน ซึ่งเป็นสิ่งที่ยืนยาวกว่าสังขาร
ไทยรัฐทีวี รายงาน